วันนี้เชื่อว่าท่านต้องติดตามกันอยู่นะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดจันทบุรี

มีการยิงกันจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ

ในห้องพิพากษาเลยนะฮะ
หน้าบันลัง หน้าบันลังเลยนะครับ

แต่เกิดขึ้นจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วสืบเนื่องมาจากเรื่องราวของที่ดิน

มีความขัดแย้งกันมานานเป็นสิบปี
ต้องบอกว่านี่เป็นที่ดินเลือดจริงนะฮะ
ใช่ค่ะมีการฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมา
รวมแล้วสิบสามคดีทั้งคดีแพ่งคดีอาญา

เป็นปมเหตุนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ต้องขยายผลหลายเรื่องจริง
โดยเฉพาะมาตรการความปลอดภัยที่ศาล
อืมเดี๋ยวเราไล่เรียงให้นะครับทุกผู้ชมครับ
เชื่อว่าท่านติดตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดทั้งวัน
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้า
แต่ความเป็นมาที่มาของที่ดินผืนนี้
จนมาเกิดเหตุยิงกันเจ็บยิงกันตายขนาดนี้ในวันนี้เนี่ย
มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไล่ให้

แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยดูเหตุการณ์เมื่อเช้าก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เช้าวันนี้นะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ในห้องพิจารณาคดีของศาลจังหวัดจันทบุรี
นี่ฮะยิงกันเจ็บแล้วก็ตาย
คนที่ก่อเหตุคนแรกเลยเนี่ยเป็นอดีตตำรวจ
อดีตตำรวจนายนี้เป็นฝ่ายจำเลย
เป็นจำเลยที่สามของคดีนี้ค่ะ

เป็นคดีอาญาเรื่องของการเบิกความเท็จ
เดี๋ยวชื่อเสียงเรียงนามของแต่ละคนที่ทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ

แต่เอาเป็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นอดีตตำรวจ

ปัจจุบันอายุหกสิบเจ็ดแล้วนะ
มีปัญหาที่ดินมานานกับฝั่งโจทย์
ก็คือฝั่งผู้ฟ้อง

แต่ว่าความจริงแล้วเขาสองฝั่งนี้เขามีคดีฟ้องกันไปฟ้องกันมาเยอะ

ขณะที่วันนี้มาขึ้นศาลกันนะครับ
ได้ยิงคู่กรณีที่เป็นฝ่ายโจทย์
ทั้งผู้ที่เป็นโจทย์และทนายฝ่ายโจทย์
และภรรยาของฝ่ายโจทย์

ยิงเข้าไปเนี่ยสี่คน
ภรรยาของทนายฝ่ายโจทย์เหมือนกับว่าโดนลูกหลง

ถ้าดูจากบันทึก ที่เป็นบันทึกคำให้การของตำรวจสพเมืองจันทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ยิงที่ศาลจังหวัดจันทบุรีภายในบริเวณบันลังห้องพิจารณาคดีที่สอง
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนห้าคนตอนแรกยังเจ็บอยู่

พบว่าที่เกิดเหตุที่มีผู้บาดเจ็บห้าคนอยู่ในห้องพิจารณาคดีที่สองของศาลจังหวัดจันทบุรี
จากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่าในวันนี้นะครับสิบสองพฤศจิกายนศาลจังหวัดจันทบุรี
นัดสืบพยานจำเลยในคดีระหว่างนายบุญช่วยเจริญสถาพรนะฮะที่เป็นโจทย์นะครับ
ซึ่งเขาไม่ได้มาแต่ว่ามีโจทย์คนอื่นแล้วก็มีทนายมานะครับ
ในข้อหาความผิดต่อเจ้าพนักงานโดยเวลาประมาณเก้านาฬิกายี่สิบนาที
เป็นช่วงเวลาก่อนที่ผู้พิพากษาจะขึ้นพิจารณาคดีนะครับ
ในขณะนั้นนายบัญชาปรมีคณพร ซึ่งเป็นทนายโจทย์
แล้วก็นางสุภาพรที่เป็นภรรยาของนายบัญชา
รวมทั้งนายวิจัยสุขรมทนายโจทย์และนาย นายวิจัยสุขรมนะครับทนายโจทย์
และนายวิชัยอุดมธนพัฒน์ที่เป็นทนายโจทย์
อีกคนนึงเป็นเสมียนทนายโจทย์ชื่อนายธนากร วีระวโรดมนะ
ฝ่ายนี้เข้ามากันหลายคน หกคน นะครับที่มากันนะครับ
พลตำรวจรีธารินนี่เป็นจำเลยที่สามนะครับมาอยู่ในห้องพิจารณาคดีกันนะครับ
ระหว่างนี้พลโนตรีทารินใช้ปืนที่แอบเอาเข้ามาด้วย
เป็นปืนพกออโตเมติกยี่ห้อกล็อก รุ่น สองสองขนาดจุด
ยิงใส่นายบัญชานะแล้วก็นางสุภาพร นายวิจัยด้วย
แล้วก็นายวิชัยด้วยจนบาดเจ็บ
ระหว่างนี้นายธนากรนะฮะที่เป็นเสมียนทนาย
ได้วิ่งหลบหนีออกมาจากห้องพิจารณาคดี
แล้วไปเจอตำรวจประจำศาลจังหวัดจันทบุรี

นายธนากรก็เลย ใช้ปืนของตำรวจ
ยิงใส่พลตรีธารินไปหกนัด ค่ะ
ในห้องพิจารณาคดีที่หน้าบันลังเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือช่วงจังหวะนั้นเนี่ยผู้พิพากษายังไม่ได้ขึ้นนั่งพิจารณาคดี
เนี่ยค่ะพอทะเลาะกันก่อนแล้วก็ยิงใส่แบบนี้
คนที่ยิงใส่คนนี้เนี่ยคนแรกที่ยิงใส่เขาก่อนเลยคือ
พลตมตรีธารินจันทราทิพย์นะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วช่วงที่ ตำรวจจะเข้ามา
ใช่ค่ะร้อยตำรวจเอกขจรจะเข้ามา
เสมียนของ ทนายโจทย์นะฮะได้ไป เจอตำรวจ
คือทีแรกเนี่ยมีรายงานว่าตำรวจที่จะเข้ามาระงับเหตุเนี่ย วูบ
ใช่ค่ะคือโฆษกศาลยุติธรรมท่านก็ยืนยันแบบนี้
ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นะคะ
ว่าร้อยตำรวจเอกขจรเนี่ยก็เป็นตำรวจประจำศาลจังหวัดจันทบุรี
กำลังจะเข้าไประงับเหตุ
แต่นายธนากรวิ่งออกมาที่หน้าประตูแล้วก็เจอกันหน้าประตูค่ะ
นายธนากรก็เลยคว้าปืนของร้อยตำรวจเอกขจร
ยิงใส่พลตำรวจรีธารินหกนัด
ตอนนั้นน่ะบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ยิงทะลุกระจกเข้ามาเลยนะครับ
ก็พอมีการยิงกันไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน ใช่ค่ะ
สำหรับผู้บาดเจ็บทั้งห้าคนแล้วก็ไปเสียชีวิตสามคน
เสียชีวิตไปสามศพอีกสองเนี่ยยังสาหัสอยู่นะฮะ
ที่บริเวณห้องพิจารณาคดีหน้าบันลังเลยนะฮะ
จุดตำแหน่งของบุคคลต่างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตามภาพที่ท่านเห็นนะฮะแต่ละคนมีทั้งฝั่งโจทย์กับฝั่งจำเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะคนที่หนึ่งคือนายวิจัยผู้เสียชีวิตถูกยิงขณะอยู่ใกล้กับคนที่สอง
ก็คือนายวิชัยผู้บาดเจ็บซึ่งตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ตามจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะคะครับ
คนที่สามคือนายบัญชาคนนี้ถูกยิงตอนที่ยืนอยู่บริเวณที่นั่งของทนายความ
ส่วนคนที่สี่นางสุภาพรภรรยาของนายบัญชาทนายความฝ่ายโจทย์เนี่ยค่ะ
ถูกยิงอยู่ที่บริเวณมุมห้อง ตอนนี้คุณหมออยู่ระหว่างการผ่าตัดให้นะคะ ครับ
ส่วนคนที่ห้าก็คือพลตำรวจรีธารินเนี่ยค่ะถูกยิงอยู่ที่ที่นั่งด้านหลังห้อง
นี่นี่คือแต่ละจุดนะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้ค่ะ
คำถามก็คือว่าแล้วพลโดรีธารินเนี่ย เอาปืนเข้ามาได้ยังไง
เอาเข้ามาตอนไหนมันมีช่องโหวช่องว่างตรงไหนตรงนี้เดี๋ยวคงได้ไล่กันนะครับ
ผู้ชมครับแต่ถ้าดูจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่ามันทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพใช่ค่ะ
และยังบาดเจ็บอีกสองนี่คืออาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
อาวุธปืนที่พลตำรวจรีธารินใช้ก่อเหตุนะคะ ซึ่งทางโฆษกศาลยุติธรรม
ท่านก็บอกว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
องค์คณะผู้พิพากษายังไม่ได้ขึ้นนั่งพิจารณาคดี เพราะว่าคู่ความใน ครับ
คดียังมาไม่ครบ ในช่วงที่เจ้าหน้าที่หน้าบันลังเดินออกจากห้องพิจารณาคดี
นั่นแหละค่ะมันเกิดเหตุขึ้นเลยดังนั้นจึงไม่มีผู้พิพากษา
ไม่มีเจ้าหน้าที่ศาลได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ยังไม่ได้เข้ามา โอ้โห ยังไม่ได้เข้าไปค่ะ มีแต่ในส่วนคู่ความเข้าไปรอผู้พิพากษาก่อนนะคะอืม
ก็เลยไม่รู้ว่าถ้ามากันเยอะจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้น
เนี่ยฮะฝั่งโจทย์กับจำเลย คือ มีคดีกันอยู่ณขณะนี้เนี่ยสิบสามคดี
ใช่ค่ะนี่เขาเริ่มต้นจากเถียงกันนะคะที่หน้าบันลัง
ทุกครั้งที่มาเจอกันก็จะมีลักษณะการเถียงกันอย่างนี้อยู่บ่อย
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ พลโนตรีธารินพกปืนมาด้วย
ใช่ค่ะและพลตำรวจรีธารินจริงแล้วมีรายงานว่าทุกครั้งที่มาศาลก็จะใส่เครื่องแบบมา
คือเจ้าหน้าที่รอปภที่ศาลก็จะรู้ว่าเป็นตำรวจเป็นถึงระดับในพลอะไรแบบนี้ค่ะ
พอยิงเขาแล้วเนี่ยมีเสมียนทนายเสมียนทนายโจทย์นะฮะ
ที่วิ่งออกไปแล้วไปเจอตำรวจพอดีนะฮะ ตำรวจ ตำรวจประจำศาลกำลังจะเข้ามาระงับเหตุ นี่ค่ะนาย ธนากร ค่ะ
จังหวะนี้ เสมียนทนายโจทย์ก็ไปเอาปืนของตำรวจมายิงใส่ พลโนตรีธาริน
ซึ่งตามรายงานก็คือตำรวจก็จังหวะวูบพอดี ซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงเนี่ย
แต่ต้องรอรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะแต่เอาเป็นว่าทางนายธนากรที่เป็นเสมียนทนายโจทย์เนี่ย
เขาไปได้ปืนมานะครับแล้วก็เลยยิงใส่พลตรีธารินไปหกนัดนะครับ
เดี๋ยวดูรายชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ค่ะกระสุนที่ยิง เข้าไปผ่านกระจกนะคะ
นี่ฮะตามตำแหน่งต่างเนี่ยฮะปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งหกนัดเข้าไปเลยอะ
คนที่อยู่นอกศาลบอกโอ้โหได้ยินเสียงปืนเมื่อเช้ากัน
รายชื่อของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีนายบัญชา ปรมีสนาพรที่เป็น ทนายความแล้วก็เป็นฝ่ายโจทย์ด้วยนะครับ
อายุหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตซึ่งนายบัญชานี่เป็นทนายชื่อดังคนหนึ่งนะฮะ
อ่าเป็นทนายความให้กับอ่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกอ่าในคดีเกี่ยวกับอ่า
อดีตพบตรด้วยตอนนั้นมีคดียื่นฟ้องพลตรีขติยะ
สวัสดีผลหรือว่าเสแดงอ่า
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีห้าหนึ่งในตอนนู้นนะครับ เคยเป็นทนาย
ความ ให้กับ พลเอกพัชรวาทวงสุวรรณอดีตผบตรอีกอย่างน้อยอีกสามคดีนะครับเป็นทนายความให้กับกระทรวงพลังงานด้วย
ใช่ค่ะเป็นทนายความชื่อดังทำคดีใหญ่เยอะค่ะ
โอ้โหลูกความดังทั้งนั้นนะครับมีนายวิจัยสุขรมนี่เป็นทนายความของคดีนี้นะครับ
ทนายฝ่ายโจทย์อายุห้าสิบเอ็ดปีที่เสียชีวิต พลโนตรีธารินจันทราทิพย์นี่เป็นฝ่ายจำเลย
และเป็นคนก่อเหตุเริ่มต้นยิงคนแรกเนี่ยนี่เสียชีวิตด้วยนะครับอายุหกสิบเจ็ดนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บ สองคนนะฮะณขณะนี้คือนางสุภาพรปรมีสุนาพรภรรยาของนายบัญชานะครับ
แล้วก็นายวิชัยอุดมธนพัฒน์นี่ก็เป็นทนายความฝ่ายโจทย์ที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะ
เดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงไปให้นะคะจะหาคำตอบให้คุณผู้ชมทุกประเด็นที่คุณผู้ชมสงสัย
ว่าพลตำรวจรีธารินคนก่อเหตุพกปืนเข้าไปได้ยังไง มีมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่ศาลอย่างไร
ทำไมถึงเอาปืนเข้าไปได้ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็ไปค่อยๆไล่คุยมาให้เลยนะคะ ครับ
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยไปคุยกับคนแรกคือหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสว่างกระตันยูจันทบุรี
ก็เป็นกู้ภัยที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็เข้าไประงับเหตุ
นี่นะคะกู้ภัยคนนี้เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งก็พากันไปช่วยเหลือ
ตอนที่ไปถึงที่ศาลเนี่ยเห็นว่าคนเจ็บหลายคนเลยขอกำลังเสริม
ตอนนั้นนะคะตอนกู้ภัยไปถึงคนเจ็บทั้งห้าคนยังมีสติค่ะ
ยังพูดคุยได้ทั้งห้าคนแต่มีอยู่สองคนที่อาการหนักสุด
แต่กู้ภัยบอกว่าคนที่อาการหนักสองคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
ก็คือรีบช่วยก่อนคนที่อาการหนักเนี่ยรีบปั๊มหัวใจแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสองคนก่อนนะคะ
และคนก่อเหตุไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
กู้ภัยบอกว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในศาลนะคะ เห็นคนเจ็บนอนอยู่ข้างในแล้ว
เพื่อให้ฟื้นคืนชีพ ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลเท่านั้นเอง
ก็ไม่คาดคิดนะนะว่ามันไม่บังควรเป็นที่ที่ต้องห้าม
ที่ต้องห้ามที่ไม่ควรจะมีอะไรที่เป็นอันตรายต่อทุกคนในพื้นที่ตรงนั้น
มันเกิดมาก็ตกใจมันเกิดขึ้นได้ยังไงเท่านั้นเอง
ทุกคนก็ตกใจกันทั้งจังหวัด ว่าเหตุการณ์ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนั้น
และคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราพยายามจะไปคุยกับทุกคน
ที่อยู่ในบริเวณศาลในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับแม่ค้าขายอาหารที่ศาลเขาเล่าให้ฟังว่า
เพิ่งกลับจากไปซื้อของได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ก็รีบออกมาดูแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านใน
วิ่งตะโกนออกมาว่ามีคนยิงกันหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีก สี่ถึงห้า นัด
รัวเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังแบบรัวเลยนะคะ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในห้องที่เกิดเหตุวิ่งกรูกันออกมา
และทุกคนก็ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ
แม่ค้าคนนี้บอกว่ารู้จักคนก่อเหตุเป็นอย่างดีค่ะ
รู้จักพลตำรวจรีธารินเป็นอย่างดีเพราะมาสารบ่อย
มาสารทีไรกินข้าวกินน้ำที่นี่เป็นประจำ
แต่เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเป็นอดีตนายตำรวจ
แต่เท่าที่เห็นก็เป็นคนพูดเสียงดังแต่ไม่คิดว่าจะโหดแบบนี้
และแม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
ตอนเช้าอะค่ะพลตำรวจรีธารินคนก่อเหตุ

ก่อนจะไปยิงเนี่ยซื้อน้ำกินที่ร้านนี้
แต่พอเห็นตำรวจใส่กุญแจมืออุ้มออกมาแบบเลือดโชค
แม่ค้าขายอาหารคนนี้บอกว่าโอ้โหตกใจมาก
คนนี้น่ะเหรอมาซื้อน้ำที่ร้านเราเมื่อเช้าเป็นคนก่อเหตุ
พอดีหนูกลับมาจากข้างนอกหนูได้ยินเสียงข้างบนเขาวุ่นวายอะไรไม่รู้

ทีนี้หนูก็ยืนดูอยู่พักนึงได้ยินเสียงปั้ง
หนูก็คิดว่าข้างบนเขาทำอะไรหล่นหรือเสียงอะไรหรือเปล่า

แล้วมีพี่ผู้หญิงที่เขาอยู่ในห้องบันลังอะเขาวิ่งออกมาเขาบอกว่า

ทีนี้อีกพักนึงได้ยินเสียงแบบรัวเลยปั้งปั้งปั้งปั้ง
ทีนี้เขาบอกว่ากรี๊ดแล้วก็วิ่งหนีกันมาข้างล่างกันเต็มเลย

เขาบอกไอ้ทนายไอ้คนที่เขามาไอ้นั่นอะเขายิงทนาย
คือหนูยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็วิ่งกันกรี๊ดกันลั่นเลยอะ
ใช่เขามากินข้าวเมื่อเช้าเขายังมาซื้อน้ำหนู
ย ค่ะ เขา อ้าวจริงเหรอ เขาบอกว่ายังไง
ได้บอกว่าอะไรเขาบอกเอาน้ำเปล่าขวดนึงน้อง

เขาบอกว่าเอาแบบไหนก็ได้

หนูก็ไม่รู้นะว่าเป็นของเขาว่าเป็นคนยิง
แต่ทีนี้เขาโดนใส่กุญแจมือแล้วแบกลงมา

ส่วนแม่ค้าอีกคนค่ะเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียง
คล้ายเสียงปืนแต่ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืน
เพราะที่นี่คือศาลคิดว่าเป็นเสียงก่อสร้าง
โอ้โหพอรู้อีกทีว่าเป็นเสียงปืนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเห็นแม่บ้านศาลวิ่งออกมาทางด้านหลังศาลนะคะ
แล้วทุกคนแบบตะโกนตกใจมากว่าเขายิงกันเขายิงกัน
แล้วก็เห็นกู้ภัยมาแบบเนี้ย วิ่งเข้าไปในศาล ครับ
แม่ค้าคนนี้บอกว่าเปิดโซเชียลดูโอ้โหเห็นว่ามีเหตุยิงกันในศาลตกใจมากนะคะ
แม่ค้าในบริเวณศาลยังถามเลยว่าเอาปืนเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย

กี่นัดก็ ไม่ไม่ไม่ได้นับเหมือนกันนะคะแต่คือแบบ เสียง มันแบบดังแบบไกลๆอะค่ะ ปังปังอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ใช่ อืม อืมเสียงประมาณไหนอะเสียง อืมก็ก็หลายนัดเหมือนกัน ได้ยิน ตอนนั้นเนี่ยเรานึกว่ามันเป็นเสียงอะไรตอนนั้นอะ ตอนนั้นนึกว่าเป็นเสียงก่อสร้างเขามีการก่อสร้างที่ศาลอยู่อะค่ะ
แบบมีเสียงอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงยิงกันนะคะ
อืมพอเรามารู้ว่าเป็นเสียงยิงกันเนี่ยตอนไหนอะ ตอน
สายๆแล้วค่ะประมาณสิบ เก้าโมงสิบโมงอะค่ะ
ก็มีแม่บ้านวิ่งออกมาจากหลังข้างหลังศาลนะคะ
แล้วก็พูดว่ายิงกันยิงกันแล้วก็ไม่รู้ว่ายิงอะไรกัน
ชาวบ้านก็คิดเหมือนกันว่าแบบว่า เอาปืนเข้าไปได้ยังไง
แล้วก็ทำไมการตรวจสอบมันเป็นยังไงก่อนที่จะเข้าไป
ทำไมไม่มีความปลอดภัยเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ค้าที่ขายอาหารอยู่ที่ศาลบอกชุลมุนมาก
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ชุลมุนที่หน้าศาลเมื่อเช้ากันหน่อยนะคะ
แม่ค้าหรือคนที่เขาอยู่ในบริเวณศาลเขาตกใจว่าเอ๊ะ
อยู่ดีมีความชุลมุนอย่างนี้เกิดขึ้น
ซึ่งเป็นบริเวณศาลไม่น่าจะมีการยิงกัน
แน่นอนเกิดคำถามว่าแล้วคนก่อเหตุเอาปืนไปในห้องพิจารณาคดีได้ยังไง
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาคำตอบมาให้ค่ะคุณผู้ชม
เราได้ข้อมูลมาว่าสาเหตุที่ทำให้คนก่อเหตุพกพาอาวุธเข้าไปในศาลได้
ก็เพราะว่าอาศัยจังหวะที่ตำรวจศาลพนักงานรักษาความปลอดภัยของศาล
ก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่ไปยืนตรวจราอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้าศาล
และคนก่อเหตุพลตำรวจรีธารินคนนี้มาสารบ่อย
มีคดีเยอะที่ฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาในประเด็นเรื่องของที่ดินเนี่ยนะคะ
มาสารบ่อยก็เลยเชื่อว่าน่าจะรู้ว่าช่วงจังหวะที่เข้าแถวเคารพทงชาติ
เจ้าหน้าที่สารทุกคนต้องไปเข้าแถวก็จะเป็นช่องโหวตตรงนี้
แอบเอาปืนเข้าไปในห้องพิจารณาคดี
เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่ทีมข่าวของเราไปสอบถามมา
เดี๋ยวถ้าหากว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการอีกครั้ง
เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คนที่อยู่ใกล้ใกล้กับเหตุการณ์นี้
เขาก็เล่าข้อมูลให้ฟังกับทางทีมข่าวของเราด้วย

เขายิงใครก่อน พี่ครับ
นายเลย งานนี่เป็นงานแบบเหมือน เน้นทนายอย่างเดียว
เป็นการ กติขวางใจทนายเลยแหละเน้นทนายเลย
ไปไปฝั่งโจทย์ ฝั่งโจทย์ คือคนยิงเนี่ยเป็น
จำเลย ค่ะ จำเลย

คือมีผู้ที่เขามีความ
รู้ด้านปืนนะคุณเขียนมาสอนคุณเขียนมาสอนก็ ฝึกยิงปืน เนี่ยเขาบอกว่า เคยไปฝึกเคยไปฝึกค่ะ
ดูให้ดีนะฮะปืนที่พลตรีธารินที่ใช้
คนก่อเหตุที่ใช้อะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะ นะ แต่จะมีด้ามที่เป็นด้ามลักษณะตัวที่เป็นอ่า ค่ะ
ตัวกันปืนสะบัด เวลายิง นั่นหมายความว่าอาจจะตั้งใจมาเลย
คือเตรียมการมาเป็นอย่างดี เพื่อมาก่อ เหตุ เตรียมมาเลย คือมีตัวแบบกันปืนสะบัดมาเลยอะ
ใส่มาเลยเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหม ครับค่ะ อุปกรณ์เสริมอันนี้เนี่ย
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราได้ไปคุยกับทนายความอ่า
ที่เข้ามาที่ศาลค่ะนะอ่านี่เป็นอาวุธปืนที่ใช้นะฮะ
ในการก่อเหตุนะครับทนายความที่มาที่ศาลระหว่างเกิดเหตุในเช้าวันนี้เนี่ย
แต่ว่าทนายท่านนี้เข้ามาคดีอื่น เขาก็มาคดีของเขานะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินนะบอกว่าอ่า
เมื่อเช้าก็มายื่นฟ้องคดีอื่นแต่ระหว่างกำลังยื่นคำร้องอยู่
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองชุด ชุดหนึ่งประมาณสามสี่นัด
ห่างกันแค่ไม่กี่นาทีในแต่ละชุดตอนนั้นยังคิดว่าน่าจะเป็นการยิงกัน
แต่น่าจะเป็นที่อื่นอืมอ่าไม่คิดว่าเป็นที่ศาลนะครับ
เพราะยังไงก็คิดว่าในศาลคงไม่มีใครสามารถพกปืนเข้าไปได้
จนมารู้ว่ามีการยิงกันในห้องพิจารณาคดีที่หน้าบันลังศาลเนี่ย
เพราะได้ยินเสียงวิทยุของเจ้าหน้าที่ดังแล้วก็เสียงโวยวายดังลั่นเลยนะฮะ
ว่ามีเหตุยิงกันเกิดขึ้นที่บันลังศาล
ที่ผมมาเนี่ยก็คือว่าผมมายื่นฟ้องพอมายื่นฟ้องแล้วมายื่นอุทธรณ์
คือว่ามันมีมันมียื่นอุทธรณ์ไปหนึ่งเรื่องแล้วก็มีฟ้องสามเรื่องนะครับ
ช่วงที่ยื่นฟ้องอยู่เนี่ยใช่ไหมมันก็ได้ยินเสียงปืนสองชุด
ชุดหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ นัด ครับผม
ชุดแรกกับชุดสองใช่ไหมฮะช่วงแป๊บเดียวเองครับ
น่าจะไม่ถึงนาทีนะฮะ ใช่ครับ สามถึงสี่นัดนะครับ
ช่วงแวบแรกเรามีความรู้สึกแล้วว่ามันเหมือนเสียงปืนใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้คือเราก็คิดว่าคงจะเป็นที่อื่นหรือคงคิดจะไม่ใช่จะเป็นที่ศาล
ไม่กี่นาทีมันก็มีวอลวิทยุไงฮะพอหลังจากที่นั่นเสร็จปั๊บโอเคมันก็มีวอ
พูดถึงว่าเรียกรถพยาบาลด่วนด่วนก็อาจแสดงว่ามันต้องมีเหตุแล้ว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
ก็ชุดแรกก็น่าจะเป็นชุดที่พลตรีธารินยิงใส่ฝ่ายโจทย์เขาอะ อ่า ค่ะ
ส่วนอีกชุดหนึ่งที่ห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่ก็น่าจะเป็นชุดที่ นาย
ตำรวจมายิงใส่พลตรีธารินถ้าจะเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็จากข้อมูลของเรานะครับท่านผู้ชมครับเรา ได้ข้อมูลมาว่าในวงการทนายความในพื้นที่นะ
เขาพูดถึงคดีที่เกิดขึ้นในห้องนี้ฮะในห้องเมื่อเช้าอะ
ที่เขายิงกันจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยว่ามีการฟ้องร้องกันอยู่หลายคดีนะครับ
มูลค่าการจ้างทนายความของคดีนี้นะคดีที่ดินเลือดในครั้งนี้เนี่ย
มีมูลค่าจ้างทนายความเป็นร้อยล้านบาท นะฮะ อืม ค่ะ
ทั้งฝั่งโจทย์และฝั่งจำเลยต่างก็มีฐานะกันทั้งสองฝ่าย มูลค่าที่ดินที่พิพาทกันอยู่
เป็นที่ดินที่มีเนื้อที่สามพันกว่าไร่ สามพันแปดร้อยไร่ในจังหวัดจันทบุรี
มูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาทค่ะ มหาศาลมากนะมูลค่าณขณะนี้นะใช่
แต่ว่าถ้าย้อนไปตอนจุดเริ่มต้นของคดีเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะ
อ่าตอนที่เขามีการซื้อขายกันแบบมือแรกสุดเลยเนี่ยมันอาจจะแค่หลักสิบล้าน
แต่ตอนนี้โอ้โหมันเป็นร้อยล้านนะครับ มันก็เลยมีการฟ้องร้องกันต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันค่ะนะตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งสองฝ่าย
เวลามาขึ้นศาล มีปากเสียงกันตลอด มีการท้าทายกันอยู่บ่อยครั้ง
นี่มีคนให้ข้อมูลกับเรานะและในครั้งนี้ก็น่าจะมีความแค้นจัดฝังใจกันอยู่
จนพลตมตรีธารินตัดสินใจ ยิงทนายความของฝั่งโจทย์
หน้าบันลังในศาลเลยนะครับ อ่าทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ
มาดูความคืบหน้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจโทสัตวรรษหิรันบุรณะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปติดตามคดีนี้นะครับที่จันทบุรี
อ่าก็ได้สรุปคดีกับทางผู้บัญชาการ
โดยเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะวันนี้ผู้ก่อเหตุ
ก็คือพลตมตรีธารินวัยหกสิบเจ็ดปี
มีนัด มาสืบพยานในคดีที่ศาลโดยมีทนายฝ่ายโจทย์มากันหลายคน
ซึ่งอาจจะมีความแค้นอยู่แล้วก็เลยมายิงกันเกิดขึ้น
ส่วนเรื่องที่คนติดใจสงสัยว่าเอ้า แล้วก็เป็นฝั่งโจทย์ฝั่งจำเลยกันนี่แหละ
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศาลอะไรเลยเป็นตำรวจเกษียณด้วย
แล้วพกปืนเข้าไปในศาลได้ยังไง ผู้ช่วยผบตรบอกว่า
ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจเก่า ก็คงจะรู้วิธีในการหลบหลีกการตรวจค้น
ซึ่งต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงว่าเขาใช้วิธีไหนในการเอาปืนเข้าไป
หรือจะมีคนรู้เห็นเป็นใจหรือไม่ ดูจากพฤติการแล้วก็น่าจะมีการเตรียมการเหมือนเหมือนทุกครั้งที่ผมเคยเรียนครับ เขาอาศัยจังหวะไหนเข้าไปในศาลนะครับ พกปืนนะครับ ก็เขาเป็นทางท่านพลตำรวจตรีธานินทร์นี่เขาเป็นท่านเป็นตำรวจเก่าอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น
แล้วก็ทางศาลเนี่ยเรามีการประสาน
แล้วก็มีการ มาตรการอย่างรัดกลุ่มอยู่แล้วครับ
ทีนี้ค่ะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คนที่ก่อเหตุยิงคนแรกก็คือพลตำรวจรีธาริน

ที่ยิงใส่ทางทนายความฝั่งโจทย์เนี่ยค่ะ
เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ถือว่าคดีอาญาจบไปตามกระบวนการ
แต่ก็ต้องสืบสวนต่อว่ามีคนที่มีส่วนร่วมในการรู้เห็นหรือเปล่า
อย่างที่ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกอะค่ะ
ต้องไปดูว่าใครมีส่วนร่วมช่วยรู้เห็นเรื่องของการนำอาวุธปืนเข้าไปในศาลไหม
หรือร่วมในการวางแผนหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะมีการจำลองเหตุการณ์ตรวจวิถีกระสุนอย่างละเอียด
แล้วก็สอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่ยังพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วย
ส่วนอีกมุมนึงก็คือมุมของนายธนากร
ที่เป็นเสมียนฝั่งทางทนายโจทย์ที่ไปคว้าปืนของตำรวจศาลแล้วก็ยิงสวนกลับไป
จนทำให้พลตำรวจรีธารินเสียชีวิตยิงกลับไปหกนัดเนี่ย
อันนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมเหมือนกัน
เพราะยิงสวนกลับไปหกนัดมันเป็นการป้องกันตัวที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า

อันนี้กรณีคดียิงกันตายของพลตรีธารินที่ไปยิงเขาเนี่ย

ใช่เพราะนายธนากรเขาวิ่งหนีออกมาไง
อ่าแต่ว่าช่วงที่เข้าไปเนี่ยก็มีผู้ที่บอกว่าก็เป็นช่วงอาศัยจังหวะอ่าแปดโมง

เจ้าหน้าที่เขาก็มีภารกิจในช่วงเวลานั้นกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้มาดูหน่อยนะฮะว่า
จุดเริ่มต้นของคดีเดือดในครั้งนี้ที่ว่ากันเรื่องของที่ดินเนี่ย

เป็นมายังไงนะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นมหากราบได้อยู่เหมือนกัน

เริ่มต้นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยตามกันไปนะครับ
นายจรูน วันกสินานนท์ซึ่งเป็นทนายความที่ปรึกษาของพลตำรวจรีธารินฝ่ายก่อเหตุที่เสียชีวิตนะฮะ
เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมุมทางฝั่งข้อมูลจากทางนี้นะ
ว่าจุดเริ่มต้นคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานแล้วนะครับ
ถ้าเอาเวลาใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือประมาณแปดปี
เป็นคดีของตระกูล โกสลานัน ซึ่งตระกูลนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
เริ่มต้นแบบนี้ครับ เริ่มต้นก็คือนายสมพล โกสลานัน
ซึ่งเป็นตาของนางเขมจิราบันทูลนิพิษ
นางเขมจิรานี่เป็นภรรยาของพลโนตรีทารินมีลูกด้วยกันด้วยนะ
เดี๋ยววันนี้มีสัมภาษณ์เดี๋ยวท่านรอฟัง
นายสมพลตาของนางเขมจิราภรรยาของพลโนตรีธารินเนี่ย
เป็นเจ้าของที่ดินอยู่ สามพันแปดร้อย ไร่
อยู่ที่บริเวณบ้านตาเลียวตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ในปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมพลได้ขายที่ดินผืนนี้ให้กับพระกิติวุฒโธภิกขุ
ขายในนามของ มูลนิธิอธิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยที่มาซื้อ
ปีสองพันห้าร้อยสิบสามที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่ขาย สิบสอง ล้านบาท
ถือว่าถ้าดูเป็นมูลค่าตอนนี้ไม่เยอะเลย
แต่ว่าถ้ามูลค่าของที่ดินจริงณขณะนี้ปลาเข้าไป
สามร้อยกว่าล้านแล้วตอนนั้นก็อาจจะขายในเชิงที่ว่าให้กับมูลนิธิด้วย
ใช่อาจจะเหมือนเป็นการกึ่งทำบุญด้วยไง นะ
ก็ขายสิบสองล้านนะครับโดยพระกิติวุฒโธ
ท่านก็ขอซื้อแบบผ่อนชำระด้วยการไปเรียรายบุญจากชาวบ้านมา
ตามหนังสือช่อฟ้าของวัดมหาธาตุ ก็ผ่อนชำระเรื่อยมา
แต่ยังค้างอยู่สองล้านห้าแสนบาทค่ะยังไม่มีการโอนที่ดินกันนะ
แต่ระหว่างนี้ นายสมพลเจ้าของที่ดินดั้งเดิมเลย
อนุญาตให้ทาง พระกิติวุฒโธ แล้วก็มูลนิธิ ท่านสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ในที่ดินได้
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับปรากฏว่านายสมพลเจ้าของที่ดินเสียชีวิต
เรื่องมันก็ยังค้างคาอยู่
ผ่านมาถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ท่านผู้ชมครับคุณเขมสอน
พระกิติวุฒโธท่านมรณภาพ
ก็กลายเป็นว่าผู้ที่เขาคุยกันตั้งแต่ดั้งเดิมต้นเรื่องเลยตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่ง
ไม่อยู่แล้ว เสียชีวิตกันหมดเลย ค่ะ
แต่ที่ดินเนี่ยก็ยังเป็นชื่อของนายสมพลอยู่ไง
เพราะเขายังไม่ได้โอนกันมันยังไม่เสร็จยังไม่จบ
ทำให้ตามกฎหมายแล้วที่ดินก็ต้องตกเป็นของทายาท
ซึ่งทายาทเนี่ยมาเป็นรุ่นหลานก็คือนางเขมจิรานะเป็นหนึ่งในนั้น
นางเขมจุราคืออดีตภรรยาของพลโนตรีทาริน
ถ้าตามข่าวนะขณะนี้คืออดีตภรรยานะแต่ว่าตอนนั้นก็คือภรรยานะครับ
ผ่านมาถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบครับปรากฏว่ามีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามา ค่ะ
ตัวละครใหม่นี่คือนายบุญช่วยครับท่านผู้ชมครับ
นายบุญช่วยคือน้องชายของพระกิตติวุฒโธที่ท่านมรณภาพ
แล้วขอซื้อที่ดินจากนายสมพลอะค่ะน้องชายของพระกิติวุฒโธชื่อนายบุญช่วยเนี่ย
ออกมาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็คือพี่ชายของเขาเนี่ย
หลวงพี่เนี่ยไม่ได้ซื้อที่ดินนะคนซื้อจริงคือเขา
แต่ว่านายสมพลเขาไม่อยู่แล้วไงแต่มาบอกญาตินายสมพลที่เป็นรุ่นหลานอะ
แต่มาบอกแบบนี้โดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยไงไม่มีหลักฐานการชำระเงินไม่มีหลักฐานเป็นเอกสารอะไรเลย
ถูกต้องไม่มีเลยแต่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนซื้อนะ
ความจริงแล้วเนี่ยที่ดินทั้งหมดเนี่ยแล้วที่เขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแค่สิบสองล้านด้วย
เขาซื้อสิบสี่ล้าน ชำระหมดแล้วด้วยค่าที่ดินชำระแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่มีสัญญาอะไรกัน
ตอนนั้นก็คือก็ซื้อกันแล้วก็ผ่อนชำระกันไปไม่ได้มีสัญญาอะไรไม่มีหลักฐานการชำระเงิน
ทางญาติฝั่งนายสมพลเขาก็ไม่ยอมนะทางญาติทางฝั่งหลานเขารุ่นหลานแล้วเขาก็ไม่ยอม
ก็เลยเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับนายบุญช่วยก็ไปจ้างทนายความมาฟ้องร้อง
เพื่อจะเอาที่ดินคืนจากทายาทของนายสมพลแล้วก็เริ่มเป็นคดีความฟ้องร้องกันนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ ทางแม่ของนางเขมจิราเนี่ยเขาก็ขอให้ พลตำรวจรีธาริน ให้เข้ามาช่วยเดินเรื่องเดินคดีให้หน่อย
ก็คงจะเห็นว่าเป็นตำรวจอาจจะรู้จักคนเยอะรู้จักทนงทนายอะไรก็ว่ากันไป
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการพิสูจน์ความจริงด้วยไงมันไม่ใช่แค่ว่าฟ้องร้องธรรมดาโอ้โหยุบยับไปหมดอะ
มันก็เลยมีการฟ้องกันไปฟ้องกันมา เลยกลายเป็นมีคดีทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าในส่วนของคดีแพ่งถึงสารดีกาแล้วด้วยแล้วก็จบไปแล้วด้วย
ก็ยังหลงเหลือในส่วนของคดีอาญาบางเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยยังไม่จบ
คดีหลักที่เป็นคดีแพ่งเนี่ยดีกาจบ ค่ะ แต่เหมือนกับฝ่ายที่เขาเขาแพ้เขาก็
พยายามจะหาหลักฐานอื่นซึ่งเป็นข้อมูลทางคดีอาญาเพื่อที่จะเอามาแย้ง
อืมคือเรื่องนี้นะครับ นายจรูนนะฮะซึ่งเป็นทนายความที่ปรึกษาของพลโนรีธาริน
เท่ากับว่าอันนี้ต้องยอมรับว่ามุมหนึ่งเขาก็เป็นมุมของพลตรีธารินนะนะ
เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้ในรายการถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเรามีเสียงนะเรามีเสียงนะครับเดี๋ยวฟังดูนะฮะ
ก็ถือด้วยสุจริตใจนะว่าที่ตรงนี้เป็นที่มรดก แล้วคน เจตนาของทางนี้เขาบริจาคที่ประมาณว่าบริจาคด้วยขายด้วย
แต่ว่ามันขายในราคาถูก เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาทางนี้เขาก็ยืนยันเจตนาบริสุทธิ์อย่างนี้นะครับ
แล้วก็พอเปลี่ยนชื่อของผู้เจ้าของที่เนี่ยเขาก็รับไม่ได้ พอรับไม่ได้เขาก็เลยต้อง ต้องต้องแสวงหาข้อเท็จจริง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณจอมขวัญได้มีการพูดคุยกับหลายภาคส่วนเลยหลายฝ่ายเลย
รายการถามตรงตรงเมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนที่จะเข้ารายการเราครับ
ได้คุยกับเลขาธิการประธานศาลฎีกาด้วยนะคะท่านสุรินทร์ชนพัฒนาเดี๋ยวลองฟังดูนะคะท่านตอบเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ท่านแอบแอบนำซุกซ่อนเข้าไปนะครับ
ซุกซ่อนเนี่ยก็เท่ากับว่าจริงแล้วปืนก็คือผ่านซุ้มตรวจนั่นแหละเข้าไป

คืออย่างนี้ครับคือคืออยากให้มองอย่างนี้นะครับว่า ท่านกรณีนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับเนื่องจากท่านที่แอบเข้าไปก่อเหตุเนี่ย ท่านเป็นนายตำรวจถึงชั้นนายพลนะครับ
ซึ่งท่านก็ดูแลระบบการรักษาความปลอดภัยท่านน่าจะเข้าใจจุดอ่อนจุดแข็งตรงนี้
เกี่ยวกับการใช้อาวุธนะครับ ว่าบางอาวุธบางประเทศเนี่ย
อาจจะสามารถทำให้เครื่องสแกนมันสัญญาณมันอ่อนก็มีนะครับ
แล้วก็อยู่ที่ประตูตั้งประตูสัญญาณว่าจะตั้งความเข้มของสัญญาณระดับไหน
คือในช่วงตอนเช้าเนี่ยมีช่วงช่วงที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยืนเคารพธงชาตินะครับ
ตรงนี้ท่านเข้าไปในช่วงนี้ครับ
ซึ่งการการให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอาจจะ เพ่งเล็งสมาธิไปในการเคารพธงชาติ
นะครับก็ตรงนี้อาจจะมองในความสนใจจะน้อยลง

จริงท่านเลขาธิการประธานสารดีกาท่านตอบในหลายประเด็นมากนะคะ
ตอบเกี่ยวกับเรื่องของคดีความที่เป็นแกนหลักของปัญหา
หลักของเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาเหตุการณ์ยิงกันในศาลในวันนี้
แต่ก็ตัดมาบางช่วงบางตอนเป็นเรื่องของการยิงกัน
ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะไหนยังไง
แต่แน่นอนมันคือความสูญเสียของทั้งสองฝ่าย
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับทางครอบครัวของพลตำรวจรีธารินที่เป็นฝ่ายจำเลยแล้วก็เป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็พยายามจะไปคุยกับทางญาติของฝ่ายทนายความฝ่ายโจทย์
ก็คือทนายบัญชาแล้วก็อีกหลายคนที่เป็นทนายฝ่ายโจทย์ที่โดนยิงเนี่ยนะคะ
พาไปดูการเปิดใจของทางครอบครัวของฝ่ายพลตำรวจรีธารินที่เป็นฝ่ายจำเลยแล้วก็เป็นคนก่อเหตุกันก่อน
คุณนฤทธบุญนิ่มไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติก็เดินทางไปรับศพนะคะ
ทุกคนก็อยู่ในบรรยากาศของความเศร้าโศกเสียใจ
เป็นการรับศพของพลตำรวจรีธารินคนก่อเหตุ

บอกกับทีมข่าวของเราสั้นว่าช็อกมาก
ยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรตอนนี้
เราก็เลยได้แต่เก็บภาพบรรยากาศมานะคะ
เราเข้าใจนะความรู้สึกความสูญเสียนะคะ
เราก็ไม่ได้เซาซีไปขอถามอะไรก็ขอเก็บภาพบรรยากาศมา
ส่วนศพของนายวิจัยสุขรมทนายความอีกคนที่เสียชีวิต
มีเพื่อนสนิทไปขอดูศพค่ะ
มีภรรยากำลังเดินทางจากกรุงเทพค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่บรรยากาศโศกเศร้านะคะ
ทีนี้ค่ะอดีตภรรยาของพลตำรวจรีธาริน
นางเขมจิราบรรทูลนิพิษไปกับลูกสาว
ขอดูศพสามีอดีตสามีแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็พูดว่าไม่น่าไปทำร้ายคนอื่นทำแบบนี้ทำไม
แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะอดีตภรรยาพูดขอโทษพลตำรวจรีธารินนะคะ
ซึ่งนางเขมจิราอดีตภรรยาของพลตำรวจตรีธารินยอมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราค่ะ
แล้วก็เปิดเผยถึงชนวนเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ

จากความกดดัน เพราะว่าอดีตสามีไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก่อนหน้านี้เคยเรียกร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับที่ดินผืนนี้ค่ะ
ไร่ในจังหวัดจันทบุรีมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท
ขอความเป็นธรรมมานานกว่าแปดปี
ก็เลยคาดว่าพลตำรวจรีธาริน
เครียดเครียดที่ทุ่มเทให้กับพระพุทธศาสนาอยากทำดีเพื่อพระพุทธศาสนา
ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุยังคุยกันอยู่เลย
ก็ไม่มีท่าทีว่าอดีตสามีจะลงมือก่อเหตุ

ซึ่งอดีตสามีเนี่ยค่ะพลตำรวจรีธารินยังบอกว่า
ได้รับเอกสารแล้วนะเป็นเอกสารเบิกความ
เธอก็บอกว่าให้ใจเย็นนะ สู้นะเป็นกำลังใจให้
และนางเขมจิราก็บอกว่าปกติอดีตสามีไม่ได้พกอาวุธติดตัวนะคะ
เป็นคนใจดีไม่มีจิตใจโหดเยี่ยม
แต่เหตุการณ์ในศาลไม่รู้รายละเอียด
ขอยืนยันว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากความกดดันและความเครียดค่ะ
และด้วยนิสัยที่เป็นตำรวจรักความถูกต้อง อดทนไม่ได้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตอนแรกเราจะยอมเรื่องคดีนี้หลายทีเหมือนกันแล้ว
แต่พี่เขาบอกถ้าจิ๋งยอมไม่มีศักดิ์ศรีค่ะ
คือเขาบอกว่าความจริงต้องคือความจริง
คือเหมือนเขาก็อยากพิสูจน์ความจริงให้พุทธศาสนาค่ะ
คือหญิงรู้ว่าพี่เขาอะงานนี้เสียสละมากเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเขาเลยค่ะ
เขามีความตั้งใจดีแล้วถึงก็ขอให้เขาดวงวิญญาณเขาขึ้นสู่สวงสวรรค์ค่ะ
รู้ว่าความจริงความดีของเขารู้รู้ว่าเขาทำมาแปดปี
เขาทำเพื่อความถูกต้องจริงเขาไม่ใช่ว่าจะไม่เอาสมบัติหรืออะไรทั้งสิ้น
เขาแค่อยากพิสูจน์ความจริงค่ะแค่นั้นเอง
อืมนี่ก็เป็นทางในมุมของทางครอบครัวของพลตำรวจรีธารินจำเลยผู้ก่อเหตุในศาลนะคะ ครับ
แต่เหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ทนายความฝ่ายโจทย์ที่เขาก็สู้คดีมา
ตามขั้นตอนของกฎหมายถูกยิงจนเสียชีวิต
ภรรยาเขาก็ถูกลุกหลงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย